ขอถามหน่อยละกันค่ะเพราะมันมีรูปแชร์ออกมานั่นเองนะคะว่า
น้องนายเนี่ยไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะใส่หมวกไปด้วยปิดหน้าปิดตา
หลายคนบอกว่าดูเหมือนจะมีพิรุธหรือเปล่าแอบใครไปหรือเปล่านะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะคือภาพหลายคนคงเห็นกันไปแล้วแหละ
ที่น้องนายนี่นะคะใส่หมวกนั่งป้อนซูชิให้สาวหมวยสวยคนหนึ่งนะคะ
งานนี้ไม่รู้จะใช่แฟนที่จะต้องหลบซ่อนคุณแม่หมูหรือเปล่า

เพื่อนครับเพื่อนครับผมเพื่อนก็กินข้าวตามภาษาปกติครับ
เพื่อนผมอีกคนที่ทั้งฝั่งตรงข้ามก็โทรมาน้อยใจโดนตัดภาพออกไปด้วย
ถ้าใครรู้จักผมดีไม่ว่าจะเพื่อนจะพี่ป้าน้าอาทุกคนร่วมงานอะไรอย่างนี้
ถามเขาได้เลยว่าเรื่องตักข้าวผมบริการทุกคนอยู่แล้ว
ยื่นทิชชู่อะไรเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วอย่างนี้
ตักข้าวบริการทุกคนนะ คะ เออ แล้วใช่ เออนะคะ ซึ่งแม่หมูนะคะก็มาด้วยแม่หมูบอกว่าเนี่ยเห็นป้อนข้าวให้ด้วย